รถคันนี้เนี่ยกำลังจะออกจากลานจอด เข้าเกียร์ผิด ค่ะ เฮ้ย
เข้าเกียร์ผิดไปถอยซะคุณผู้ชม อ๋อตกลงเข้าเกียร์ผิดเหรอ?
หลายคันเลย
ตอนแรกนะดอมภาพแรกที่เปิดนึกว่าจะถอยเข้าซองจังหวะ
ไปหน่อยจริงซองตรงนั้นก็มีรถจอดอยู่นั่นน่ะ
ก็เลยชนเข้าไป เลยอะโอ้โหยู่เข้าไปเลย
โอ้ไม่ใช่รถพระธรรมอันนี้รถพระถอยคุณผู้ชมฮะ ครับ
ครูบาพรชัยครับ นี่แหละเป็นคนที่อยู่ในรถกระบะคันนี้ครับ เออเป็นกระบะ อ๋อถ้าเป็นพระ
ทะเบียนสามห้าห้าเจ็ดเชียงใหม่นะเผื่อใครอยากรู้ก็กำลังจะออกจากที่จอดรถครับ
จู่ๆถอยเร็วเลยฮะก็อย่างที่บอกเข้าเกียร์ผิดนี่คืออาคารสามสิบ
โครงการบ้านเอื้ออาทรป่าตันครับรถจอดอยู่เพียบ ชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันใหญ่เลย
แล้วพอมาเห็นว่าอ้าวคนขับเป็นพระนี่นาก็เลยแจ้งตำรวจสภช้าง
เผื่อมาตรวจสอบหน่อย ครูบาพรชัยปิยวันโนหรือพระครูพุทธบทเจติยารักษ์ครับ
อายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าอาวาสเลยนะ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทสี่รอย
อำเภอแม่ริมครับ เหมือนท่านจะมีอาการอาภาษณ์นิดหนึ่งด้วยเจ็บนิดหนึ่ง
ยอมรับว่าอาตมาต้องขับมาเองเพราะว่าจะไปซื้อของเตรียมจัดงานบุญที่วัด
แล้วคนขับรถอัตมาแกไม่ว่างก็เลยต้องมาขับเอง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแวะไปหาโยมน้องนะโยมน้องสาวซึ่งพักอยู่ในโครงการนี้แหละ

เพราะเอิญอัตมาเข้าเกียร์ผิดจะเดินหน้าไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
อ่าแล้วไง เข้าเกียร์อาซะอย่างนั้น ถอยเลย อ๋อถอยหลัง
อาตมาก็ตกใจสิคุมรถไม่ได้ก็เลยพุ่งไปชนรถยนต์สามคัน

ตำรวจก็เลยเชิญตัวพระครูครูบาพรชัยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
คือไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าท่านท่านฉันอะไรมา
ก็ไม่พบนะครับไม่พบทั้งปริมาณแอลกอฮอลแล้วก็สารเสพติด
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นครูบาพรชัยบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดนะ
โยมคู่กรณีก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรครับก็เลยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับ